กองทัพสื่อมวลชนก็มีการเกาะติดคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งหน่วยเลือกตั้ง
นั่นก็คือเลือกตั้งเขตสิบเขตพญาไทนะคะหน่วยสิบสามตรงนี้เนี่ย
นะคะก็มีการรอเพราะใครล่ะใครที่เป็นบุคคลสำคัญจะมาใช้สิทธิ์ที่นี่
นายกรัฐมนตรีค่ะนักข่าว เนี่ยไปรอตั้งแต่ลงคะแนนเปิดหีบเลยเนี่ยนะคะถูกค่ะ
รออยู่ตรงจุดเลือกตั้งเต็นท์ใต้ทางด่วนซอยปฏิพัฒน์ห้านะคะ
ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือหน่วยเลือกตั้งที่ สิบสาม ที่พญาไทค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีเดินทางมาเลือกตั้งแล้วนะคะ
นักข่าวของเราเกาะติดอยู่นะคะคุณทัศนัยโค้ทอง
รายงานมาจากหน่วยเลือกตั้งเชิญค่ะคุณทัศนัยค่ะ

เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ว่ากรุงเทพและสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมฝากคนกรุงเทพให้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะ
ในการที่จะออกมาร่วมพัฒนากรุงเทพไปพร้อมกันครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อสักครู่กันก่อนนะครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีนั่งรถเบ้นสีดำมาครับ

มาด้วยลุคที่ค่อนข้างจะสบายคุณผู้ชมครับ
เป็นเสื้อแขนสั้นสีฟ้าขาวแล้วก็กางเกงสแล็กสีดำขายาวนะครับ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรหน้าตาสบายเป็นวันหยุดครับ
ท่านเดินทางมาถึงก็ทักทายกับสื่อมวลชนที่มาปักหลัก
รอท่านตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้าของวันนี้แล้วครับ
หลังจากนั้นท่านก็เข้าไปตรวจสอบรายชื่อของตนเองนะครับ
ในจุดที่ท่านมาลงคะแนนเสียงนั้นเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สิบสาม
มีผู้ใช้สิทธิ์ณจุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า คนด้วยกันครับ
แล้วท่านนั้นอยู่ในรายชื่อลำดับที่หนึ่งร้อย
แต่ว่าท่านเดินทางมาเพียงคนเดียว
จากที่รายชื่อของครอบครัวท่านนั้นมีรายชื่อในการลงคะแนนเสียง
และลูกสาวอีกสองท่านก็อยู่ในลำที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกับหนึ่งร้อย

จุดนี้เป็นจุดเลือกตั้งใต้ทางด่วนปฏิพัฒน์ห้านะครับเรวดีเหนือครับ
หลังจากท่านเดินทางมาเสร็จแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิครับ
แล้วก็ไปรับบัตรลงคะแนนครับแล้วก็ไปกานะครับภายในครูหา
หลังจากนั้นก็ออกมาหย่อนบัตรที่หีบลงคะแนนเสียงตามขั้นตอน
เช่นเดียวกันกับประชาชนคนอื่นครับ
หลังจากนั้นวันนี้ครับเวลาท่านลงเสร็จแล้ว
ท่านก็เดินออกมาแล้วก็มาพูดคุยกับสื่อมวลชนเลย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่วันนี้ท่านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ท่านบอกว่าท่านดีใจครับที่วันนี้ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง

ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงให้ออกมาเลือกตั้งกัน
แล้วก็เลือกผู้ว่าให้มาพัฒนากรุงเทพไปพร้อมกัน
การเลือกตั้งในวันนี้ท่านบอกว่าก็ถือว่าประเทศของเรา
มีสถิตภาพที่สามารถจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็สกได้
แล้วอยากให้คนกรุงเทพนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อสักครู่

สีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติ
แล้วก็ไม่ได้มีการฝากอะไรถึงว่าที่ผู้ว่าคนต่อไป
เพราะท่านก็บอกว่าไม่รู้จะฝากอะไร
เพราะก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพคนต่อไปครับ

ท่านนายกรัฐมนตรียังฝากคนไทยทุกคนครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีอยู่
เนื่องจากว่าตอนนี้ประเทศไทยมีการนำนโยบายทางเศรษฐกิจ

ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับ

ในประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ

ของการออกมาใช้สิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
วันชนะพันชัยถ่ายภาพและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดจากเขตเลือกตั้งที่สิบสาม
แขวงและเขตพญาไทยกรุงเทพครับ

นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่นายกมาลงคะแนน
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสั้นแหละแล้วก็ชวน
คนที่มีสิทธิ์ให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะ
ถ้าเกิดอยากเห็นบ้านเมืองเราพัฒนานะคะ
จริงวันนี้คุณผู้ชมเกาะติดได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ
เพราะว่าเรามีทีมข่าวลงอยู่ในพื้นที่